พี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า เอ้ย
เรียกอา ลดมาห้าพัน ยังไงจ๊ะ

ขึ้นเพลงมาขนาดนี้เรากำลังจะพูดถึงใคร

เสรีรุ่งสว่างจากคนดีคนเดิมนะคะ

โอ้โหบอกเลยว่าหนุ่มมาก

ดูพี่แกซะก่อนนะคะพี่เสรีตัวเป็นเลยนะคะ
ในรายการเนี่ยยังไม่ได้มาบอกนะต่อคุณผู้ชม
ว่าเขามีของดีอะไรติดตัวแต่วันนี้เขาจะมาบอกเรานะคะ
โชว์ให้เห็นเต็มไปเลยลูกกระตาสองตาแหม
มันช่างแบบว่าปิ๊งปั๊งกระแทกตาจริง

ห้อยคออยู่นี่คือหลวงพ่อแพ่ววัดรางหมันค่ะ
เป็นพระอาจารย์ที่พี่เสรีนับถือมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว
พูดถึงวัดรางหมันค่ะก็คือ
วัดที่พี่เสรีเนี่ยเคยไปร้องเพลงแล้วก็เคยหาเงินเข้าวัด
ปีที่แล้วนะมีการจัดงานฝังลูกนิมิตของที่วัดค่ะ
พี่เสรีเนี่ยก็ร่วมเป็นพ่องานด้วยเหมือนกัน
ภาพบรรยากาศนี่แบบว่ามีแต่ผู้ศรัทธานะ
มาร่วมงานกันนะคะคุณผู้ชม
คือพี่เสรีเนี่ยร่วมเป็นพ่องาน
หารายได้ธนุบำรุงวัดได้ถึงหกสิบล้านบาท
เยอะมากเลยนะเป็นแรงศรัทธาจริงนะแล้วคนก็ชื่นชอบพี่เสรีด้วย
คนเชื่อใจพี่เสรีค่ะเผยถึงความเลื่อมใสสัทธาที่มีต่อหลวงพ่อแพ้วนะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ทำบุญมาเยอะนะจนได้เจอหลวงปู่นะ
ที่ท่านปฏิบัติตนให้เห็นเป็นแบบอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องความสมรรถะค่ะ

ท่านเป็นพระที่เราดูแล้วพอเข้าไปหาท่านเนี่ยมันมีความอบอุ่น
แล้วก็มีความที่เราเห็นท่านปฏิบัติแล้วก็ท่านใช้ ภาษาพระอันนี้
เราเห็นแล้วเราก็ ท่าน น่าเริ่มศรัทธา
ไม่ใช่ว่าพระอื่นไม่ดีนะก็พระที่อื่นก็ดีนะ
แต่ว่าคือตรงนี้เราถือว่าเราคือเราถูกใจแล้วเราชอบ
เราไปไปวัดท่านเราร่มเย็นดี
อันนี้มันเกิดจากแรงศรัทธาจริงคุณผู้ชมค่ะ
ชื่นชมด้วยนะคะก็เอาเงินมาพัฒนาวัดต่อไปก็ละกัน
อีกหนึ่งประเด็นค่ะที่ต้องถามพี่เสรีเลย
เพราะว่าเราเห็นบรรยากาศการซ้อมเพลงของพี่เสรีกับนักดนตรี

อ้าวคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาไป featuring กันได้ยังไง เนี่ย
หรือว่าเตรียมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรปล่อยมาอีกหรือเปล่า
ถามมาให้แล้วคุณผู้ชมเราถามมาให้แล้ว
พี่เสรีเนี่ยเตรียมจะไปงานเย็นวันนี้
เป็นงานแฟนมิตติ้งของพี่แซมยุรนันค่ะ

เป็นการจัดงานแฟนมิตติ้งครั้งแรกในรอบอายุ

คุณพระเอามือทาบอก
พี่แซมอายุหกสิบคุณ
นะคุณผู้ชมวันนั้นยังเห็นมีรูปกับพี่
แจ็คสันหวังอะยังหน้าแบบว่า
ยังตกใจว่าหน้าเด็กมากเลยนะของพี่แซมเนี่ย
แล้วพี่เสรีค่ะก็เป็นนักร้องในลูกทุ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น
ที่ได้ปรากฏตัวบนเวทีเวทีนี้
ไปร่วมงานกันได้ยังไงไปฟังเสียงพี่เสรีเฉลยกันหน่อยค่ะ
แสงว่าชอบไงเขาชอบ
เขาชอบว่าเสียง

มีร้องสองเพลงก็เปลวไฟกับหลังคาแดง
ที่จะร้องสู้กับแสมหลังคาแดงนะ
เสียงเราในแบบของลูกทุ่งดั้งเดิม
ผสมกับเสียงแบบแซ็กโซโฟนมัน feeling ยังไงบ้างคะพี่โต้ง

คือโก้เขาเล่นสุดยอดอยู่แล้วนะ
เขาถูดิ้นแหลกลาน

อืมเราก็สู้กลับเลย เราก็

ชอบเนื้อเสียงของพี่เสรีรุ่งสว่างนะคะ

ก็เลยแบบอ๋อพี่มาร้องเพลงให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะคะ

การดวนเพลงระหว่างพี่แซมกับพี่เสรีมาให้ได้ดูกันก็ได้นะ
ใช่เพราะว่าพี่เสรีเนี่ยถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ที่เป็นแบบลูกทุ่งตัวจริงลูกทุ่งแบบดั้งเดิมคุณผู้ชมค่ะ